จากก๊อกออกมาแล้วสภาพน้ำเป็นแบบนี้ค่ะน้ำมันขุ่นน้ำมันคล้ำน้ำมันเข้มอะ และชาวบ้านนะพาลูกพาหลานมา
มาให้นักข่าวดูนี่ดูลูกหลานหมู่บ้านนี้สิตัวเป็นตุ่มไปหมดเลย ยื่นให้
แขนขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วทนทรมานแบบนี้มา
ปีแล้วอะ ค่ะ ใช่ ดูกันหน่อยไหมสภาพน้ำอะมันไม่สะอาดขนาดไหนมัน ดำขนาดไหนคะ ทุก ชาวบ้านแบบนี้เราต้องเสนอ เออ ครับ ค่ะน้ำ น้ำไม่สะอาด ขนาดผิวดำๆยังแพ้ง่ายขนาดนี้เลย นี่ค่ะ ผดผื่นจากการอาบน้ำนี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ที่อื่นเลย ค่ะ ขวดน้ำก็ต้องเอาน้ำกินล้าง
โอ้โหดูผิวพันธุ์เด็กสิคุณ
คุณสืบสกุลนี่เกาจนเลือดนะ
เพราะว่ามันคันมากแล้วน้องก็ร้องอยู่ตลอดเวลา
เออเจ็บเป็นแบบนี้
แม่เอาแขนเอาขาลูกให้ดูว่าลูกฉันน่ะ

และคันแทนคุณไม่ใช่เป็นตุ่มแค่เด็กน้อยคนเดียวนะ

ใช่ค่ะนี่แหละชาวอำเภอระหารทรายที่บุรีรำ

คนในหมู่บ้านเป็นโรคผิวหนังจากน้ำปลาปลาที่มันไม่สะอาด

ห้าร้อยกว่าครอบครัวค่ะเป็นชาวบ้านบ้านหงอนไก่อยู่ตำบลแวง

ซึ่งไปร้องศูนย์ดำรงธรรมเลยแล้วบอกนักข่าวไทยรัฐทีวีเลย
บอกว่าเนี่ยมันได้รับความเดือดร้อนแบบนี้มาสามปีกว่าแล้วค่ะ
ทีนี้เราคุยกับชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบนะลุงยุทธ์
ลุงยงยุทธ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหน้ำเนี่ยมันขุ่นมาสามปีกว่า
ลุงอะนะควักกระเป๋าเลยไปซื้อเครื่องกองน้ำขนาดใหญ่มาใช้เอง

แล้วลุงต้องเปิดน้ำใส่ถังใหญ่นะเอาสารส้มแกว่งก่อน

ข้ามคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงลุงถึงจะใช้น้ำได้ไอ้หนู
นี่กว่าตะกอนมันจะตกลงไปข้างล่างนะ
ใช่ค่ะลุงลุงแล้วที่บ้านลุงติดเครื่องทำน้ำอุ่นไหม
โอ๊ย ไม่ต้องพูดถึงเครื่องทำน้ำอุ่น
น้ำมันขุ่นเป็นตะกอนแบบนี้มันจะใช้ยังไงล่ะ
ทั้งหมู่บ้านอาบแต่น้ำเย็นนะ

ทำน้ำอุ่นติดไม่ได้ไม่งั้นมันจะเป็นตะกอนข้างใน
ใช่นี่จนเขาไม่ไหวไงก็เลยมีคนถ่ายคลิปไปลงติ๊กต๊อก
ชาวบ้านก็เหมือนกับแบบโอ๊ยพอเห็นแบบนี้แล้วก็มีการออกมาเรียกร้อง
เราคุยกับผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามค่ะ
ผู้ใหญ่วันดีผู้ใหญ่บอกแบบนี้
น้ำน่ะน้ำเนี่ยมันมาจากอ่างเก็บน้ำลำปะเทียค่ะ

เรื่องค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ
เงินที่เก็บได้มันไม่พอมันติดลบประจำเลย
ทีนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่สูบน้ำจากอ่าง
แล้วก็ให้ชาวบ้านไปใช้สภาพน้ำ

ก็จะประชุมในเดือนหน้าเนี่ย ชี้แนะชาวบ้านบอกว่าให้หยุดโครงการทุกอย่างไว้
แล้วมาปรับปรุงน้ำประปาเพื่อให้มัน ได้ใช้สมบูรณ์เพราะประปาเราเองเนี่ย
เราสร้างมากว่า สามสิบ ปีแล้ว ระบบของประปาเนี่ยคือมันกลั่นกรองได้แค่นี้
เราก็ทำเต็มที่แล้ว อย่างก่อนสองเดือนที่แล้วเนี่ย
เราก็เอาแมคโครเอาอะไรมา ทำความสะอาด ล้างหินล้างทราย เพื่อจะมันดีขึ้น
ทุกวันเนี่ยเราก็เติมพวกสารส้มลงไปเนี่ยเดือนละ สี่พัน บาท
เนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยสิบถุงจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่สารส้มมันจะเอาไม่อยู่นะเพราะน้ำต้องใช้ทั้งหมู่บ้าน
แล้วที่ผู้ใหญ่บอกว่าไอ้จัดสรรงบมันไม่พอคือถ้าเกิดปีนึงอะ
ชาวบ้านเข้าใจไงว่าปีหน้าเดี๋ยวได้งบมาก็จะได้เจียดมาตรงนี้
แต่นี่มันผ่านมาสามปีแล้วนะผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่บอกเอางี้
เดี๋ยวผู้ใหญ่เนี่ยจะไปคุยกับอบตหนองแวงนะเดี๋ยวจะไปของงบมา
มาเผื่อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แล้วชาวบ้านบอกว่าได้
ขอเถอะผู้ใหญ่ตัดงบตรงอื่นตัดงบตรงอื่นแล้วเอามาลงตรงนี้ได้ไหม
ซ่อมบำรุงน้ำปลาปลาหน่อยได้ไหม ต้องถึงอบตให้มาช่วยแล้ว